แต่บางคนเขาก็มองว่าดอกไม้มันเป็นของสิ้นเปลือง

เอางี้ละกันมีอะไรที่มันสามารถชุ่มชื่นหัวใจ
ก็ต้องเป็นของกินเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาให้ของกินแทนดอกไม้กันแล้วนะ

นี่เอาไปเลยหัวใจซูชิ
อ่าสีส้มก็ได้สีเหลืองก็มีหรือจะสีแดงเขาก็จัดให้ได้นะ
อ้าวแล้วทำยังไงถึงจะได้ก็ต้องไปที่ร้านนี้ร้านซูโม่ซูชิ
ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ที่นี่เขามีหมดอาหารญี่ปุ่น
เกี้ยวซ่าทาโกยากิพิซซ่าญี่ปุ่นราเมน
และซูชิที่เริ่มต้นคำละเจ็ดบาทเท่านั้นเอง
คืออาหารที่นี่นะเขาบอกว่าอร่อยแล้วก็น่ากินน่าทาน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าช่วงนี้คุณไปแล้วก็เป็นช่วงวันวาเลนไทยไง
เขามีไอเดียที่จะกระตุ้นยอดขาย
คือถ้าลูกค้ามาเป็นคู่ หรือว่ามาเป็นครอบครัว
ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็คือพรุ่งนี้
ทางร้านก็จะมอบซูชิรูปหัวใจให้กับลูกค้าเป็นพิเศษไปเลย

คือพอไปนั่งทานแล้วมันรู้สึกดีนะ
ที่ได้ทานซูชิรูปหัวใจเป็นการบอกรักไง
ตัวเองเอาหัวใจเขาไปทานให้เต็มที่เลยเชียว

ใช่ไงพอทานเข้าไปแล้วก็โอ้โห
น้ำตาไหลพรากน้ำมูกไหลเยอะ

ผมอยากให้ลองไปทานกันดูเพราะว่า
ซูชิสำหรับวันวาเลนไทยที่เป็นซูชิหัวใจแบบนี้
เขาโรยมาเนี่ยคืออะไรรู้ไหม

เป็นรูปหัวใจสีสดใสแบบนี้

ไปทานร้านนี้กี่โมงถึงกี่โมงดี
เขาเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่ม

หยุดก็คือวันเสาร์ก็คือวันนี้

พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยไปนะจ๊ะ
ไอเดียดีพรุ่งนี้ค่อยไปนะ
หลายคนอาจจะวางผงวางแผนการท่องเที่ยว

รวบยาวไปแบบเป็นวันตรุษจีนไปด้วยเลย

ยังไงวางแผนการท่องเที่ยวการเดินทางกันให้ดี

เรื่องของการเดินทางก็อยากให้ทุกคนเดินทาง
โดยสวัสดิภาพ เพราะฉะนั้น ขับรถช้าๆนะจ๊ะ ถูกต้อง ค่ะ